น้องทั้งสองคนเวลาโดนคนขับรถปาดหน้าแล้วทำยังไง?

ก็ปล่อยไปแบบนี้ถูกต้องที่สุด
น้อง ดาวล่ะ เออ ปล่อยปล่อยไปค่ะเพราะ ว่าจะไปตามยังไง
ไปตามให้เขาลงมาตอบคำถามเราว่าทำไมคุณถึงปาดหน้าเสียเวลาค่ะ
ไปเลยดีกว่า แต่ว่าสองคนนี้เขาไม่คิดอย่างนั้นฮะ
เป็นรถเก๋งคันหนึ่งอีกคันหนึ่งเป็นรถสองแถวรับส่งนักเรียน
ปาดหน้ากันแหละดูออกพอจอดมาเคลียร์นะครับ

ปาดหน้าก็จะเข้า มึงปาดแล้วมึงขับอย่างนี้ได้ไงล่ะถนนอย่างเงี้ย จะทำยัง ไง เฮ้ยมาเบรก แล้วจะทำยังไงรถมัน มา อ้าวก็คุณรับไฟเรียกไหม รับไฟเรียกไหม กูไม่ใช่คนไทยเออ มึงไม่ใช่คนไทย เออแล้วมึงไม่มี ใบ ขับขี่ ใจเย็น ค่อยๆคุยกันเที่ยว แล้วไงอะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีเฉี่ยวกันไหม ไม่มี

ค่อยๆคุย อย่านะ ค่อยๆ ไม่สนหรอก

อย่าให้ เส้นเหลืองมีไว้ทำไม เส้นเนี่ยนะเส้นเหลืองเนี่ยนะ
วยคู่นี้สุดท้ายได้แต่จดจดจ้องครับ
รถเก๋งปาดหน้ารถกระบะรับส่งนักเรียน
รถกระบะรับส่งนักเรียนไม่พอใจแซงปาดกลับมาขวาง

โชคยังดีที่อาสากู้ภัยเป็นคนถ่ายคลิปลงไปดูด้วย

สองฝ่ายก็เลยได้แค่ด่ากันไปด่ากันมาท้ากันไปท้ากันมา

คนโพสต์คลิปเขียนข้อความไว้บอกว่า
บังฮาดิสนะครับต้องจอดรถลงไปเป็นกรรมการห้ามมวยหลุดสังเวียนบนถนน
ดูเชิงทั้งสองคนถ้าไม่จับแยกย้ายมีรำมวยแน่นอน
คลิปนี้เอามาลงไว้ก็อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ไม่ได้หวังสิ่งใดเพราะว่าการจอดรถกลางถนน
แล้วก็มีเรื่องกันแบบนี้มันอันตราย
ที่สำคัญการจราจรมันก็จะติดขัดครับสิ่งที่ก๊อฟพูดเมื่อกี้ดีที่สุดฮะ
ช่างมัน เออเขาจะทำอะไรจะบีบแต่ใส่จะปาดหน้าอะไรนะครับ ช่างมัน

อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่นะครับดูแลชีวิตคนอื่นด้วย